หญิงอายุ สิบสี่ ปีถูกวัยรุ่นชาย สาม คน
หลอกให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จนเมาไม่ได้สติเนี่ยนะคะ
จากนั้นนำตัวไปที่บ้านหลังหนึ่ง
รุมข่มขืนจนเช้าเรื่องนี้ค่ะ
ไปถึงหูลุงของเด็กวัยรุ่นผู้หญิงอายุสิบสี่ปี
ก็เลยรีบเลยค่ะรีบนำตัวหลานเนี่ยไป
ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจและก็ร้องต่อสื่อมวลชน
ให้ดูการทำงานของตำรวจด้วย
เพราะบอกว่าคดีทำไมไม่ค่อยมีความคืบหน้าเลยนะคะ
เรื่องนี้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเชียงกลมในจังหวัดเลย
ยืนยันทำคดีตรงไปตรงมาจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ
หลังจากที่มีการแจ้งความกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็คือลุงนำหลานอายุสิบสี่ปีไปแจ้งความ
โดยเจ้าหน้าที่เอาหลานสาวไปตรวจร่างกาย
เบื้องต้นพบว่าอวัยวะฉีกขาดแตก
ทีนี้ลุงบอกว่าทำไมคดีไม่มีความคืบหน้า
แล้วก็ยังมาบอกด้วยว่าผลชนสูตร
เพื่อหาคราบอสุจิต้องใช้เวลา สามถึงสี่ เดือน
จึงจะทราบผลที่เป็นห่วง
เพราะตอนนี้หลานสาวเครียดมากค่ะ
เครียดถึงขั้นใช้มีดกรีดแขนตัวเอง

บอกว่าช่วงที่ญาตินำตัวผู้เสียหายไปแจ้งความนั้น
ทราบเพียงชื่อเล่นของผู้ก่อเหตุ
ตำรวจก็เลยจะต้องสอบสวนเบื้องต้นและลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อน
เพื่อที่จะรอสอบต่อหน้าสหวิชาชีพ
พร้อมให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบตามที่ญาติให้ข้อมูลมา
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ไปพบตัวเยาวชนชายอายุ สิบเก้า ปีและ สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นสองคนที่ถูกพูดชื่อถึง
แต่ว่ายังไม่สามารถควบคุมตัวได้ตำรวจบอกว่า
พยาหลักฐานยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่และเป็นเหตุการณ์ไม่ได้เกิดซึ่งหน้า
แต่หลังจากนั้นผู้ปกครองของเยาวชนทั้งสองคน
พาสองคนนี้เข้ามามอบตัวแล้วนะคะทั้งคู่ยังคงให้การปฏิเสธอยู่ค่ะ
ตำรวจจะขออำนาจศาลจังหวัดเลยควบคุมตัวระหว่างดำเนินคดี
แต่ทีนี้สารได้ให้ประกันตัวเยาวชนชายอายุ สิบเก้า ปีวงเงิน สองแสน บาท
แต่ญาติไม่สามารถหาหลักทรัพย์มาประกันตัวได้นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนเป็นเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปีสารให้ประกันตัว หนึ่งหมื่น บาท

ขณะที่ผู้ถูกกล่าวหาอีกหนึ่งคนเป็นเยาวชนเหมือนกัน
ผู้เสียหายไม่สามารถชี้ชัดได้ว่ามีส่วนร่วมหรือไม่
และญาติระบุว่าหลบหนีไปสปลาวแล้ว
ตำรวจบอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงเขายังไม่ได้หลบหนีไปไหน
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัว
ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานชี้ชัดได้ว่า
หนึ่งคนที่บอกว่าหลบหนีเป็นผู้ร่วมก่อเหตุจริง

และชี้แจงบอกว่าเรื่องดังกล่าวต้องรวบรวมพยานหลักฐานแบบรอบครอบ
เนื่องจากทั้งผู้ต้องสงสัยและผู้เสียหายเป็นเยาวชนหมดเลย
กระบวนการก็จะต้องยากกว่าเหนื่อยกว่าหลายขั้นตอนกว่า
การจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ไม่ใช่เยาวชนแล้วนะคะฟังเสียงตำรวจค่ะ
ที่มีทั้งเยาวชนที่เป็นผู้ต้องหา และเป็นผู้เสียหายเนี่ยการสอบสวนต้องสอบสวนโดยโดยรอบคอบนะครับ การกระทำอะไรต้องต้องทำโดยโดยรอบคอบนะต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ให้แน่ชัดซะก่อนนะ ตำรวจยืนยันนะคะบอกว่า ดำเนินการทุกอย่างถูกต้อง ครับ
ตรงไปตรงมาและจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ